ที่จังหวัดนราธิวาสตอนนี้ยังไม่ได้สรุปนะ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับความรุนแรงหรือไม่
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายอายุสามสิบปีค่ะ
ช่วงที่ก่อเหตุเขามีลักษณะอาการคลุ้มคลั่ง
ได้รับบาดเจ็บนะคะจากนั้นเกิดการแย่งปืนกัน
ช่วงชุนละมุนนี้มีอาสาสมัครทหารพรานอีกหนึ่งนาย

และสุดท้ายผู้ชายคนนี้นะคะ
เกิดอาการช็อกจนเสียชีวิตใกล้กับจุดเกิดเหตุค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ฐานปฏิบัติการ
กองร้อยทหารพรานาวิกโยธินกองทัพเรือที่สาม
อยู่ในอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้
เป็นเหตุการณ์ที่ระหว่างอาสาสมัครทหารพราน
สมศักดิ์เดชาเดินทางกลับมาจากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
มีนายมันโซฮาแวร์อายุสามสิบปี
ใช้มีดจ้วงแทงที่ท้ายถอย
และบริเวณลำตัวเป็นแผลชะกันถึงสองแผล
อาสาสมัครทหารพรานสมศักดิ์ล้มลงฟุบกับพื้น
จากนั้นเกิดการแย่งปืนกันขึ้น
นายมันโชแย่งปืนไปได้และเตรียมจะยิงซ้ำ
แต่มีทหารพรานอีกหนึ่งนายเข้ามาใช้พันท้ายปืนทุบ

หลังจากนั้นควบคุมตัวนายมันโซเอาไว้ค่ะ
แจ้งเหตุให้กับผู้บังคับบัญชาและแพทย์เวร
หลังจากได้รับแจ้งเหตุเดินทางมาตรวจสอบนะคะ
พอมาถึงพบอาสาสมัครทหารพรานสมศักดิ์ถูกแทงบาดเจ็บ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลและนำศพนายมันโซ

ซึ่งไปพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมะพร้าว

พลตำรวจตรีนรินบูสมัน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยนะคะ
บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายมันโซ

เป็นผลมาจากการเสพยาเสพติด
โดยครอบครัวและญาติพี่น้องไม่ติดใจเอาความ
เพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นการช็อกจากการเสพยาเสพติดอย่างหนัก

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ด้านนาวาเอกสันติเกรดศรีพงศาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือเปิดเผยว่า

ผู้ก่อเหตุเสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาด
ไม่ได้เสียชีวิตจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ค่ะ
และจากการตรวจสอบประวัติ
พบว่านายมันโซผู้ก่อเหตุ
เป็นน้องชายต่างบีดาของนายมรอมือลือ
ขออภัยนะคะมะรอมือลีกาแจกาซอ

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีความมั่นคง

ทั้งนี้นะคะก็ได้กำชับเพิ่มเติม
ให้กำลังพลในพื้นที่เฝ้าระวังเหตุอย่างเข้มงวด
โดยเฉพาะการเตรียมรับมือการลอบทำร้าย
ในระยะประชิดโดยใช้อาวุธมีด

บัดดี้ก็คือจะต้องจับคู่กันอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
เพื่อเป็นการช่วยดูแลความปลอดภัยซึ่งกันและกัน
และพร้อมตอบโต้คนร้ายทันทีที่เกิดเหตุการณ์รุนแรงขึ้นค่ะ